ต้นไม้ท้องครับ เฮ้ยใครจะไปเชื่อเฮ้ยไปดูกันหน่อยกับต้นยอต้นนี้ เฮ้ยที่ไหน
เขาบอกว่าเป็นต้นยอป่าที่ทองแล้วครับ
อยู่ที่ไหนอยู่บริเวณเขตทางหลวงริมถนนสาม สอง สามแอดแอดถนน

อันนี้คุณเจ็บคอมีเสรด ค่ะ ใช่
เอานี่แหละเขตทางหลวงตรงนี้ที่
กาญจนบุรีไซโยกตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เขาบอกว่าเจอกับต้นไม้ใหญ่เป็นต้นยอฮะต้นยอป่า
เขาว่ากันว่าเป็นต้นยอป่าที่ตั้งท้องท้องยังไง
สังเกตไอ้ตรงขาวเห็นไหม มันจะปูดปูดบวมขึ้นมา
คล้ายกับลักษณะของหญิงสาวที่ตั้งท้อง
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ตั้งท้อง
พอความเชื่อมันมาแบบนี้ทูบเทียนมาหมด
แล้วแถมผ้าสามสีและพวงมาลัยอย่าให้ได้ขาด
แล้วตอนนี้มีจุดเป็นที่ตั้งสำหรับกราบไหว้บูชา
อย่างเป็นกิจลักษณะ โอ้โหบอกเลยว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้น อืม
เพราะว่าเขาเชื่อว่าตอนที่มาขูดถูไถอย่างนี้นะเห็นไหม
ล้วงเข้าไปมันจะมีช่องให้ล้วงเข้าไป

เห็นตัวลงตัวเลขอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไปซื้อตามนั้น
สุดท้ายเขาได้โชคได้ลาบกันไป
ผมไม่ได้ย้ำว่ามันจริงหรือไม่จริง
แต่ผมเล่าให้ฟังตามที่ชาวบ้านเขาบอกมาอีกทีนึง
งานนี้ล่ะครับชาวบ้านไปกันเยอะใช่ไหม
บริการถึงที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล
เพราะว่าแผงลอตเตอรี่มาขายถึงที่เลย

เอ้ยบอกได้ไงเดี๋ยวจอดำพรุ่งนี้ไม่ได้ดูกันพอดี
ต้องดูสิต้องดูวันนี้และต้องดูพรุ่งนี้ด้วย
อยากเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมางมงายกับมัน
แต่ฟังไว้เพราะว่าบางทีมันวันนี้

ชีวิตมันต้องมีความหวังเสมออย่างที่พี่ตูนเคยกล่าวไว้